ห้าสิบเก้า ชีวิตที่สังเวยให้กับรถบรรทุกอ้อย
แต่บัดนี้ยายก็เบิดที่พึ่ง บ่มีคนหาส่งให้
เพราะว่าเขาเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงของครอบครัว
อันนี้กับยายก็เบิดความหวังแล้ว
อุบัติเหตุที่ไม่มีใครคิดแก้ไข
ในส่วนนี้เขาก็เป็นเรื่องของประกันเรื่องของอะไรไป
สมาคมตัวนี้ไม่ได้จัดสรรงบประมาณเหมือนกัน
คือค่าทำศพค่าอะไรพวกนี้ไม่ไม่ได้มี
จะปล่อยให้ต้องสูญเสียต่อไปอีกแค่ไหน
ติดตามเบื้องหน้าเบื้องหลังโศกนาฏกรรมเหยื่อรถอ้อย
ในไทยรัฐเจาะประเด็น ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ นาฬิกา
กุมภาพันธ์ถึงสามมีนาคมนี้